ระบายความรู้สึกค่ะเพราะว่าเก็บทองค่ะ
เก็บหอมรอมริบวันละนิดวันละหน่อยเนี่ยนะคะ
มีทองอยู่เจ็ดบาทเพื่อที่จะเตรียมเอาไว้คลอดลูกค่ะ
แต่ว่าปรากฏว่ากลับมาที่ห้องคราวนี้เนี่ย
พบว่าข้าวของกระจัดกระจายผิดปกติทองเจ็ดบาทที่เก็บหอมรอมริบเอาไว้

คลิปนี้เนี่ยนะคนเข้าไปดูเข้าไปแชร์สามแสนกว่าวิว

คือด้วยความเห็นใจจริงใช่เพราะว่าคือเนี่ยเป็นคุณแม่นะคะ
คือเนี่ยทีมข่าวเราก็ไปคุยกับคุณน้ำหวานเธอบอกว่าเธอกับสามีเนี่ย
ทำงานตั้งแต่ปีห้าห้านะคะเธอทำงานแม่บ้านสามีทำงานก่อสร้าง
แต่ละเดือนก็เจียดเงินซื้อทองเก็บซื้อทองเก็บสะสม
จนได้ทองเจ็ดบาทราคาก็ประมาณสองแสนกว่าบาท
นั้นก็ย้ายนะคะมาอยู่ที่เชียงใหม่ได้สี่เดือนแล้ว
คืนวันลอยกระทงออกไปเที่ยวเทศกาล
แล้วกลับมาถึงห้องประมาณสองทุ่มกว่า
กำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลูก
ก็เห็นความผิดปกติว่าลิ้นชักที่เก็บทองมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ
รีบเปิดออกมาดูโอ้โหเข่าแทบสุด
ร้องไห้ทันทีเลยเพราะว่าทองที่อุตส่าห์เก็บมากับสามีทั้งชีวิต
หวังจะเอาไปขายแล้วก็เอาเงินมาเป็นค่าคลอดลูก

เหลือแต่กล่องนะฮะเหลือแต่กล่องทองตลับทองนะฮะ
ยังไม่ได้ไปแจ้งความตอนนี้เพราะยังยังตกใจแล้วก็ยังเสียใจอยู่ค่ะ
เสียใจค่ะเพราะว่าตกใจมากขึ้นที่ รู้ตัวว่าทองหายเนอะ
แล้วทีนี้มาดูหนูก็เกือบเป็นลมเลยเพราะว่าวางแผนไว้เป็นเงินที่คลอดลูก
แล้วก็เปลี่ยนเงินเก็บที่ครึ่งชีวิตของหนูกับแฟนอะตั้งแต่มาหาเงินอะ
นี่แหละค่ะเธอก็บอกว่ายังไม่ได้ไปแจ้งความนะคะตอนนี้

แล้วเดี๋ยวก็ตำรวจจะได้ดูเบาะแสแล้วตามจับตัวคนร้ายต่อไปนะคะ

ก็ต้องเก็บในบ้านใช่ไหมฮะใช่ไหม